คุณผู้ชมคะคืนนี้นะคะโลกโซเชียลต้องบอกเลยว่าร้อนระอุจริงๆค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้นักแสดงเวลาเป็นซูเปอร์สตาร์เขาก็จะมีคอนเสิร์ต คุณณเดชน์ก็มีคอนเสิร์ตเดี่ยวเป็นครั้งแรกมี สองรอบนะคะก็คือเมื่อวานนี้กับวันนี้ สิบเก้า ยี่สิบ พฤษภาคมคืนนี้ก็คือเป็นรอบที่สองรอบสุดท้าย รอบแรกที่ครับ อืมครับ
ค่ะ อันนี้เป็นภาพเคลื่อนไหวก็ดูเซ็กซี่มาก แล้วโดยเฉพาะเป็นภาพนิ่งแบบ
ท่านผู้ชมดูแล้วว่ายังไงฮะลองลองส่งเข้ามาหน่อยเพราะว่าคนในโลกออนไลน์เขาก็คอมเมนต์กันเยอะมาก ใช่ค่ะ
คือทุกคนชอบคุณณเดชน์คุยาย่า เป็นคู่จิ้นสายบุญ ถูกต้อง

ฝีมือโอ้โหทั้งร้องเพลงทั้งการแสดงทั้งเต้นเนี่ยเก่งมากทั้งคู่
แต่อันนี้คือมันก็พลิกไงจากเสียงชื่นชมมันเหมือนกลายเป็นแบบ
กลายเป็นเสียงถล่มอะในโลกโซเชียลเยอะมากนะ อ่าผมดูอย่างโลกออนไลน์อะ
บางคนคอมเมนต์บอกอ่าเข้าใจนะเป็นการแสดงแต่มันดูเกินงามไปไหม อ่า ค่ะ
แต่บางคนก็บอกว่ามันคือการแสดงไงอืมอ่าก็อย่าไปคิดมาก ค่ะ
คือมันก็เป็นสองมุมประมาณอย่างเนี้ย ใช่ดูอีกเพลงไหมล่ะ
อีกเพลงหนึ่งก็ชื่อเพลงดวงจันทร์กลางวัน ใช่ค่ะ อ๋อเหรอฮะ
ก็อันนี้ก็ถูกวิจารณ์เหมือนกันลองดูนะคะ
อาจจะมองไม่เห็นอาจจะดูไม่เด่นเท่าไร แต่ใครก็รู้ความจริงมันไม่ได้หาย ไปไหน ก็คือช็อตแรกเมื่อสักครู่อะค่ะเหมือน ที่หน้าคุณณเดชน์ ครับ
นี่คือไปใกล้มากอย่างนี้ไง คือผมว่ามันมี
มันต้องเพิ่มอีกมุมหนึ่งด้วยอย่างนี้คุณเขียนมาสอน
คือแฟนคลับของณเดชน์กับยาย่าเนี่ยหรือไม่ใช่แฟนคลับตัวยงก็แล้วแต่เนี่ย
เขาจะติดภาพความใสของทั้งคู่ ใช่ไหม ใช่ ใช่ด้วยความเห็นมาตั้งแต่เล็ก
คุณยาย่าก็เข้าวงการตั้งแต่อายุน้อยคือเห็นแต่ความสดใสน่ารัก
พอมาเห็นมุมการแสดงในมุมนี้บางคนแบบตกใจ ว่า แรงไปไหม
คนไปดูมีทุกเพศทุกวัยมีเด็กด้วยอะไรด้วยแบบนี้ค่ะ
เขาก็อาจจะรู้สึกว่ามันไม่เหมาะไหม นะคะ
แต่ก็เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวน้องยาย่าเนี่ยจะมีงานอีเวนต์นะคะ
โมงเย็นวันพรุ่งนี้เชื่อว่าก็จะต้องตอบคำถามสื่อมวลชนเกี่ยวกับกระแสวิจารณ์คอนเสิร์ตนี้นะคะ
ถ้าเต้นเนี่ยคือมีคนออกแบบนะคะไม่ใช่อยู่ดีน้องเขาเต้นกันเองนะ
ก็คือเป็นครูสอนเต้นศิลปินดังคือหลายท่านมาก
ก็แล้วแต่มุมมอง บางทีทั้งคู่ก็อาจอยากจะแสดงอีกบทบาทหนึ่งให้แฟนคลับได้ดูอะไรอย่างเนี้ย ใช่ค่ะ
จะถูกอกถูกใจหรือว่าจะมีการวิพากษ์วิจารณ์มากน้อยขนาดไหนก็ต้องรอฟังการชี้แจงกันต่อไป นะคะ